ที่พี่แจ๊กกะรีนหายไปค่ะก็ไปเชียงรายมาค่ะ
วันแรกเขาจัดศิลปินอัดแน่นมากนะคะมีคุณอ๊อฟปองศักดิ์ดีค่ะ
มีคุณอ๊อฟปองศักดิ์คุณว่านธนกิจคุณเบนชะลาทิศนะคะ
ที่นอกจากจะมาร้องเพลงเพราะปล่อยมุกฮานะคะ
งานนี้ค่ะพี่อ๊อฟปองศักดิ์บอกว่านะคะเขา
ยังขอพูดถึงงานบุญเปิดซิงเกิ้ลใหม่พร้อมระดมทุน
ช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งด้วยนะคะ

รับรองว่าหาด้วยได้บุญด้วยค่ะ
บรรยากาศมันดีจนเรารู้สึกว่าพอคนดูมา

ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้น้ำหนักน้ำหนักเกิน

เหลืออีกสี่วันเปิดแถลงข่าวอัลบั้มครับ
แล้วก็มีแชริตี้ด้วยเพื่อมอบให้กับ สถาบันมะเร็งครับผม

ก็เลยรู้สึกว่าเราเราคิดว่ามันน่าจะเป็น ทางที่เราอินที่สุด
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราการดูแลคุณแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย
เขาต้องใช้หลายอย่างมากๆครับ ก็บรรยากาศหนาวนะคะใส่ โค้ทนิดนึง ค่ะ โหมันหนาวจริงๆนะคะก็ไปกันได้จนถึงวันที่สองธันวาคมค่ะรับรอง ว่า ใช่ค่ะอะไรคือcostume โดดเด่นแย่ง ซีนศิลปินขนาดนั้นคะ คุณขาใช่ ค่ะ